ส่วนกรณีที่นักเรียนสาวม ห้า นะคะในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ไปแจ้งความบอกว่าคนขับรถแกรป
เรื่องนี้เธอบอกว่ามีการเอาคลิปเสียงมาเปิดเผยเพิ่มเติม
ซึ่งคลิปเสียงนี้มีรายละเอียดบอกว่า
คนขับแกรปรายนี้ขอร้องให้เธอยอมความ
อย่าเอาเรื่องกับเขาอย่าแจ้งตำรวจเลย
เขาบอกว่าเขาตายแน่เลยถ้าเมียลูกรู้เรื่องนี้เนี่ยนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้น สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมาช่วงเวลาตีสองนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เองผู้เสียหายซึ่งเป็นนักเรียนสาวม.
ห้า อายุ สิบเจ็ด ปีในพื้นที่อุดรเปิดเผยคลิปสนทนา
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะเธอก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษารุ่นพี่
รุ่นพี่ก็เลยโทรศัพท์ไปหาชายคนที่ขับรถแกรปคันนี้
เขายอมรับว่าก่อเหตุจริงและขอร้องกับรุ่นพี่ของเธอเนี่ย
ไม่ให้เอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจฟังเสียงคลิปกันหน่อยค่ะ
ก็ผมไม่อยากให้พี่แจ้งความไงครับพี่ผมก็เลยขอร้องพี่ไงครับ น้องเขาก็น้องมันก็เป็นเด็กนะครับมันก็
ไม่รู้จะให้พี่รับผิดชอบยังไง
ขอโทษมันไปมันก็เท่านั้นน่ะ อ่า ครับพี่ใช่ผม ทำเองก็ได้แต่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับพี่ อ่ายังไง ไปชีวิตผมด้วยนะครับ อ่า ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม

หายสาวสิบเจ็ดปีมห้าเนี่ยบอกด้วยนะว่าคนขับรถแกรปเนี่ยนอกจากคุยกับรุ่นพี่เธอแล้ว
ร้องขอว่าไม่ให้เอาความให้ยอมความกันแล้วเนี่ย
ไปหาเธอที่หอพักเลยนะไปสอบถามยามว่าอยู่หรือเปล่า
คือช่วงนั้นเนี่ยเธอบอกว่าเธอไม่ลงมาหา
ก็เลยติดต่อทางแชทข้อความทางอินบ็อกซ์โดยคนขับรถแกรปเนี่ย
ยอมรับว่าทำจริงแต่ร้องขอเหมือนเดิมเลยกับผู้เสียหายเองเลยนะ
บอกว่าให้ยอมความและเห็นใจเขาหน่อยเห็นแก่หน้าลูกหน้าเมียของเขา
ไม่งั้นเขาอาจจะตายได้และเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้เองนะคะ
คนขับรถแกรป จะไปขอขมาไปขอโทษ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะคะ
หอพักของเพื่อนผู้เสียหายพบว่านางสาวหนึ่งนามสมมุตินะ
มาสังสรรค์วันเกิดกับเพื่อนที่ห้องพักจริงจนช่วงตีสองกับยี่สิบสี่นาฬิกา
นางสาวหนึ่งสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงยีน ถือเสื้อคลุมแขนยาว
เดินออกมาจากห้องมีอาการมืนเมาเซไปเซมาเดินไปที่ปากซอย
แล้วก็มีรถเก๋งสีขาวมารับนางสาวหนึ่งออกไป
ผู้กำกับการสพเมืองอุดรธานีเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุ
เป็นผู้ชายอายุสามสิบสามปีเป็นชาวบ้านผือนะคะอุดรธานี
ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง
ได้โทรศัพท์ติดต่อมาขอเข้ามอบตัววันจันนี้
แต่ถ้าหากไม่มาตามนัดหมายแล้วตำรวจจะรวบรวมหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับและติดตามจับกลุ่มตัวต่อไปนะคะ
ส่วนผลการตรวจร่างกายของผู้เสียหายที่อายุสิบเจ็ดปี
ระบุว่ามีบาดแผลฉีกขาดที่อวัยวะเพศ
ขณะนี้แพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเรื่องของสภาพจิตใจค่ะ